เพราะว่ามีรักแค่คนเดียวเท่านั้น
คุณก้องห้วยไร่ค่ะแล้วก็น้องเบลคณิตถานะคะ

แมนคักหลายอีหลีภาษาอีสานบ้านเฮาโลด ทุกคนนะคะ

เราเนี่ยเจอเจ้าสาวคนสวยอย่างคุณเบลนะคะ

เป็นการแต่งงานครั้งที่สองนะคะ

เพราะว่าพี่ก้องเนี่ยมีเชื่อมีความเชื่อ

อ่าตามความเสื่ออีสานบ้านเฮา เออแมนนะคะ
และตอนนี้ค่ะเบลก็จดทะเบียนสมรส

ส่วนงานแต่งนะไม่ได้ใช้เงินแค่สี่พันบาท

แต่ว่าจะเป็นกี่บาทอะไรยังไงไป
จากเจ้าสาวคนสวยกันค่ะ ค่ะ ภาษาอีสานกัน
หนูกับพี่ก้องเนี่ยจะตกลงกันไว้
ว่าจะแต่งงานกันปีละหนึ่งครั้ง
ปีซ้อน ประมาณนี้ค่ะ ทำไมถึงทำ

พี่ก้องแกบอกอย่างนั้นค่ะ

จริงก็แต่งทุกปีก็ได้นะคะอยากใส่ชุดสวย
ก็ได้ ค่ะความรู้สึกที่ได้เป็นเจ้าสาวเป็นยังไงบ้างคะ?
ก็ตื่นเต้นก็แต่งผ่านมาสองปี
ปีละครั้ง มันก็ตื่นเต้นทุกครั้ง
แล้วก็หัวใจก็ตื่นเต้นทุกวัน

เฮียโน๊ตอุดมแกไปพูดในเดี่ยวสิบสองใช่ไหมคะ
ก็คือ สามร้อยที่มา
ก็คือมีคนยกจานปลาหมึกมาให้
โอเคเป็นอีกสามร้อยบาทเป็น สี่พันสามร้อย เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ จดทะเบียนสมรสหรือยังคะ อุ้ย เป็นนางหรือนางสาวนามสกุลที่ เดิมป่ะคะ เปลี่ยนเป็น นาง เป็น
เป็นนางคณิถายอจำปาเนี่ยค่ะ